เดี๋ยวข่าวนี้เริ่มต้นที่วินาทีกู้ภัยไปช่วยผู้ชายคนนี้ค่ะ
กู้ภัยศรีราชาชนบุรีต้องเอาอุปกรณ์ตัดเหล็กไปช่วย
คือเป็นเหล็กยาวอะนะคะเหล็กเส้นเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณนิ้วหนึ่งแต่มันยาวมาก
มันแทงทะลุแก้มก้นด้านซ้ายทะลุไปขาซ้าย
ผู้ชายคนนี้คือร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดแล้วด้วยความที่เหล็กมันยาวคาเสียบอยู่แบบนั้น
ต้องตัดเหล็กให้มันสั้นแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
โอ้โหนี่นะคะ เหล็กเนี่ยเป็นเหล็กเส้นยาวๆเส้นผ่านศูนย์กลางของเหล็กอันนี้มันประมาณนิ้วหนึ่งแต่มันยาวมากอะ

ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบห้าเป็นชาวกัมพูชาค่ะพี่อุ๋ยเป็นพนักงานโรงงานผลิตเหล็ก
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะเขากำลังหันหลังยกเหล็กใส่เครื่องจักร อ่าครับ
มันมีเหล็กท่อนหนึ่ง ถลายพุ่งแทงเข้ามาที่ขา เนี่ย
มันถลายพุ่ง
ก็เพื่อนคนงานก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลกันก่อน
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ต้องผ่าตัดเอาเหล็กออกนะคะ

ขอให้หายไวค่ะ